เลิกเล่าซะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็

แล้วไปเจอเด็กคนหนึ่งกำลังนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง

คุณดูครับเขาซ้อมเด็กจนน่วม
เด็กอายุสิบสามเป็นผู้ชายครับ

ตายแล้ว ทุบตีกระทืบแต่

ทำไมคะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวครับ
คนที่ก่อเหตุพอไปกระทืบเด็กที่
ไม่ยอมกินเหล้าขาวเขาอยากให้กินทำไมไม่กิน

ล็อกตัวคนก่อเหตุลุมประชาธรรม

จุดเกิดเหตุคือบริเวณกองดินริมน้ำ
ข้างวัดประชานาศในพื้นที่นครชัยศรี

สามสิบมิถุนายนครับ

อายุสิบสามเองครับเรียนอยู่มสอง
ชื่อน้องม่อนนะสมมุติชื่อน้องม่อน

สลบเลย ใบหน้าปูดบวม

ไปเจอผู้ชายวัยรุ่นอายุ

สภาพก็น่วมเละไม่แพ้กันหมดสติครับ

รุมประชาธรรมนำตัวส่งโรงพยาบาล

พ่อบอกว่าลูกออกไปตกปลากับเพื่อน
ตอนเที่ยงคืนเอาแล้วพ่อไม่ห้ามเลยครับ

มาบอกว่าพ่อพ่อม่อนถูกทำร้ายอะ

ไม่รู้ว่าลูกโดนอะไรบ้างไง

สิ่งที่พ่อเห็นก็คือมันเป็นวินาที
ที่เหมือนมีคนกำลังแบบเอามีดมากรีด

ค่ะ ภาพที่เห็นคือลูกเนี่ย

คนที่ก่อเหตุถือมีด

เขาบอกว่าเห็นภาพงั้นมันเจ็บปวดมาก

คนก่อเหตุอ้างว่ายังไงรู้ไหมฮะ
ก็ไอ้เด็กเนี่ยเอาชื่อไปอ้างหลายครั้ง
พ่อก็งงว่าเอาชื่อไปอ้างเรื่องอะไรเนี่ย

แล้วผมก็เคยช่วยน้องเขาหลายครั้งแล้วด้วย

ไม่ตอบฮะอ้ำอังอึ้งอึ้ง

มาลากตัวม่อนออกไปเพื่อนของม่อนก็มาพาตัวม่อนออกไปก่อน
แต่ฝั่งนั้นยังไม่ยอมลดละครับ

ย่าของน้องม่อนเข้าไปช่วยห้าม

ทำร้ายกับเด็กและคน

จังหวะนั้นชาวบ้านที่มาตกปลาอยู่ด้วยได้ยินเสียง
เกิดอะไรขึ้นมันวุ่นวายอะไรกันเนี่ย
อ้าวนี่กำลังทำร้ายกันเนี่ย
คนนี้ตีเด็กด้วยนี่ตีคนแก่อีกต่างหาก

แล้วพอโดนล็อกตัวปั๊บเลือดขึ้นหน้าเขาบอกว่า
ไม่ยอมแล้วเว้ยไอ้ฝั่งนั้น

ก็เลยกระหน่ำเตะหวดไปที่หน้า

ที่โดนต่อยไปตอนที่จะไปช่วยหลานเนี่ย

กำหมัดทุบป้าบลงไปเล็งเน้นเลยฮะกล่องดวงใจของ
อีกฝ่ายอะ กลางเป้าวางขาญาติทุบพัวลงไป โอ้โห ค่ะ
โอ้แล้วปรากฏว่าเมื่อกี้นี้ ย่าบอกว่าฉันได้เอาคืนแล้ว
ช่วยหลานแล้วก็ที่มันเอาคืนที่มันทำฉันแล้วเท้าของพ่อทำไม
วมเป่งเมื่อกี้เห็นเท้าพ่อแล้วเป็นห่วงเลยพ่อบอกว่า
เท้านี้ที่บวมเพราะก็เตะซัดไอ้คู่กรณีไปหลายครั้งเหมือนกัน

พวกผมตัวลูกผม อาจจะเป็นเยอะกว่านี้ครับพี่

ตอนนั้นก็คือน้องไม่มีสติเลยครับพี่
หน้าหน้าข้างซ้ายครับ
บวมบวมมากแล้วก็ ตรงคิ้วมีแผลแล้วก็หัวแตก
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาเอาอาวุธตัวนั้นไปฟาดยังไง
มันเอาปากมางับ มันอยู่วางหัวมันอยู่วางขาพอดี
มันงับมันทับป้าด้วยไงมันงับเข้าตรงเนี้ย
แล้วก็ถีบป้าหงายท้องถีบเนี่ยเจ็บไปหมดเลยระบมไปหมดเลย

ก็ป้าทุบกระโปกมัน ทุบแล้วก็กระทืบ
ลูกชายจับขาข้างหนึ่งป้าจับข้างหนึ่ง
ทุบเอามือทุบทุบทุบมันก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันก็ยังไม่ไม่น่านิ่งนะไม่ยอมไม่นั่นใช่
ก็เลยให้ลูกชายบอกว่า มิ้นกระทืบมันเลยกระทืบกระโปก
พอกระทืบมันก็ถีบอีกนะถีบถีบป้าป้าก็ไม่ยอมปล่อยขา
เหลืออีกข้างนี้ป้าก็กระทืบกระทืบกระทืบมัน
จนมันไม่ไหวอะ กระทืบกระโปกมัน
การใช้ความรุนแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ

แต่ว่าสิ่งที่พ่อและย่าทำในตอนนั้น

แล้วก็คือทั้งลูกและหลานเนี่ย
ก็โดนทำร้ายจนน่วมจนสลบสลายไปเลย

ไม่รู้แหละก็ต้องป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อน

ก็มุ่งเน้นไปที่กล่องดวงใจของคนก่อเหตุ
ในขณะที่คนที่ตกปลาแถวนั้นนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งตกปลาอยู่แล้วเห็นคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ธีรศักดิ์กินเหล้าอยู่กับเพื่อน ส่วนน้องม่อนตกปลาอยู่กับเพื่อนๆ
แล้วปรากฏว่า ธีรศักดิ์ก็ถือเหล้าเอาไปให้น้องม่อนกิน
น้องม่อนปฏิเสธบอกไม่กินครับไม่กินอีกฝั่งบังคับไม่หยุด
เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบบอกให้เพื่อนม่อนเนี่ยไปตามญาติมาช่วยน้องเขาหน่อยเร็ว
ระหว่างนั้นน้องม่อนโดนตบหัวโดนเตะเข้าที่หัวโดนเตะเข้าที่ตัว
โดยที่ เพื่อนก็ไม่ได้ห้ามนะครับ เห็นว่าเพื่อนฝั่งนู้นเนี่ย
ก็ไม่ได้ห้ามด้วยนะลองฟังครับ โอ้มันเด็กมันตัวน้อยเดียวไปสู้อะไรคนโต ล้มมาแล้วก็ยังมาก็คือไม่เลิกลาก็เตะเตะหัวเตะตัวอยู่นะไม่เลิกอะ ก็ไม่ช่วยเหมือนกันไม่ห้ามเลยเหมือนกัน ไอ้ผมจะเข้าไปก็ช่วยไม่ได้เพราะ ไอ้ที่นั่งกินเหล้าอยู่กับมันอะ ไม่ห้ามเงียบ
คนที่ก่อเหตุยังไม่มีใครรู้นะครับว่าเขาคือใครมาจากไหน
เห็นแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา นั่งกินเหล้าอยู่ ตอนประมาณห้าทุ่ม แล้วแมลง มา สัมผัสไปเลย
ซึ่งก็มีวงจรปิดจับภาพได้นี่ครับขี่มอเตอร์ไซค์มา
หลังจากนั้นก็จะเห็นเพื่อนของน้องม่อนวิ่งหน้าตาตื่นมาขี่รถไปบอกญาติ
ไปตามญาติอันนี้คือ คนที่เขาตกปลาเขาเล่าให้ฟังนะนี่ฮะ
เพื่อนน้องม่อนวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีครับ ค่ะ
พ่อและย่าน้องม่อนก็ขี่รถมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็เป็นนาทีชุลมุน นี่ฮะพยานลูกศรสีฟ้าพ่อและย่าลูกศรสีเหลืองเลี้ยวเข้าไปในซอยแล้ว
ส่วนเพื่อนของน้องม่อนก็ขี่รถตามเข้าไปพอเหตุการณ์สงบลงกู้ภัยมาถึงครับ
แล้วก็เร่งช่วยเหลือคนเจ็บอย่างที่บอกว่าเจ็บสองเด็กหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่ง
เด็กนี่คือน้องม่อนส่วนผู้ใหญ่นี่ก็คือคนก่อเหตุนะฮะ
ที่ไปบังคับให้น้องเขากินเหล้าขาวพอไม่ให้พอไม่กินก็เลยทำร้าย

น้องม่อนตอนนี้รู้สึกตัวดีแล้วแต่ยังคุยอะไรไม่ได้ที่ห่วงคือสมอง
เห็นว่ากระทบกระเทือนอย่างรุนแรงครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจด้วยนะตอนนี้
อยู่ในความดูแลของคุณหมอส่วนทางคดีตำรวจก็จะเตรียมที่จะไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็คุมตัวคนก่อเหตุไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ